กับพี่แหม่มโอ้โหต้องบอกว่าลูกหลานบ้านนี้

โดยเฉพาะน้องวินลูกชายของพี่วิลลี่ค่ะ

ลูกชายนี่อันนี้คือลูกของพี่แหม่มแคร์

รับบทเป็นพ่อครัวเชฟทำอาหารให้คุณแม่ทาน

เขาแค่เทนมใส่ซีเรียลแค่นี้นะ

เอาที่คาดผมมาใส่เพราะผมมันลุงรังใช่ไหมคะ

ตั้งแต่เมนูยันพ่อครัวหน้าหล่อเลยคุณผู้ชม
ทางด้านน้องวินนะคะตอนนี้อายุสิบเอ็ดขวบแล้วนะคะ

ใช่พอเวลาลงรูปเนี่ยน้องวินโอ้โหพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ
บอกว่าเหมือนคุณพ่อสมัยหนุ่มเป๊ะเลย

แบบนี้แล้วนะคะวันก่อนเราไปเจอพี่วิลลี่

ก็เลยต้องถามนิดนึงนะคะว่าพี่วิลลี่
ไหนก็เป็นยอดรักนักขายขายทุกอย่างแล้ว

พี่วิลลี่จะตอบยังไงไปฟังหน่อยค่ะ

ทุเรียนพอมันยังไม่สุกเนี่ย
มันยังไม่หอมเดี๋ยวรอให้มันสุก

ถ้าจะเข้านี่อุ้ยคุณลุง

ลูกพี่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเพราะว่ามันไม่
มันไม่ผ่านแม่ไงคุณแม่เขาแบบ
มีแค่เฉพาะเมียผมที่ลงรูปได้
เพราะเราไม่รู้ว่าลูกเราจะชอบเข้าวงการเปล่าไง

แต่วันนี้วันนี้นอนซบกับลูกลงรูปหนึ่งรูปได้ ผมยังไม่เคยลงรูปกับลูกเลย ให้สิทธิ์ความเป็นส่วนตัวเด็กไงเพราะว่าในอนาคตน้องอาจจะไม่ได้แบบชอบความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารณะเป็นคนในวงการก็ได้ ลูกฉันโตมานี่ร้องจากเลยนะโพสแต่ละรูปไม่ถามใจลูกบ้างเลย น้องตรงหล่อมาก

เข้าแน่นอนค่ะ วงการพระเครื่องเหรอคะ
วงการบันเทิงแซวเล่น รอติดตามแล้วกันนะทั้งลูกทั้งหลานพี่วิลลี่